ส่วนวันนี้นะคะอย่างที่เราก็ประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีการถ่ายทำภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมี
ต้องบอกว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์จริงๆ เพราะว่าประสบกนิกรชาวไทยทุกคนก็จะมารวมใจกัน
เพื่อที่จะร้องเพลงนี้น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จะมีจุดไหนบ้างและพื้นที่ใดบ้างที่ให้เหล่าประสบกนิกรไปรวมตัวกันเพื่อเตรียมตัว

พื้นที่ส่วนหนึ่งโดยรอบท้องสนามหลวงฝั่งถนนหน้าพระธาตุ
บริเวณหน้ากรมศิลปากร ถนนราชดำเนินใน
บริเวณตั้งแต่สารหลักเมืองยาวไปจนถึงถนนหน้าพระราน
ที่อยู่ทางทิศเหนือของพระบรมมหาราชวัง รวมทั้งถนนมหาราชและถนนสนามชัย
ที่อยู่ทางทิศตะวันตกและตะวันออกของพระบรมมหาราชวัง
เป็นที่ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปมารวมพลังร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
ส่วนพื้นที่ภายในท้องสนามหลวงจะเป็นพื้นที่สำหรับวงสยาม
พร้อมด้วยนักร้องประสานเสียง หนึ่งร้อย คน
และมีหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลผู้กำกับผู้เขียนบทภาพยนตร์ชื่อดัง
และทีมงานบันทึกภาพประวัติศาสตร์ที่แสดงถึงความรักอันยิ่งใหญ่
ความผูกพันและการแสดงความอาลัยของประชาชนผู้จงรักภักดี
เพื่อนำไปเผยแพร่ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศและสถานีโทรทัศน์ต่างๆ
กำหนดการร่วมร้องเพลงจะมีสองช่วง
คือช่วงที่ หนึ่ง เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ส่วนช่วงที่สองหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
สำหรับประชาชนที่ต้องการไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดทำภาพยนตร์เพลงสรรเสริญพระบารมี ครั้งประวัติศาสตร์นี้
จะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำพร้อมนำเทียนสีขาวติดตัวไปด้วย
โดยจะต้องมาอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อซักซ้อมทำความเข้าใจในเวลา สิบนาฬิกา